ขยับต่อนี่ก็ใจคอแม่ค้าออนไลน์ใจร้ายเหลือเกินฮะ
จำคดีน้องมสองผู้ชายที่เชียงใหม่ได้ไหม

นี่เจออีกแล้วฮะคราวนี้เป็นนักเรียนหญิงราชบุรี

และตามรายงานเครือข่ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันด้วยซ้ำ
เหตุการณ์ล่าสุดนี้เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจเหลือเกิน

บอกเนี่ยไปจับอยู่ได้ไข่น้องไข่เน่าเนี่ย
แล้วเรื่องนี้มันเน่าเฟะยิ่งกว่าน้องไข่เน่า

ราคาเครื่องมือสองเนี่ยหมื่นหมื่นห้า
คุยไปคุยมาเขาลดราคาให้ละหมื่นสี่
รีบโอนไปทันทีบอกสองชั่วโมงจะส่งของมาให้
สักพักใหญ่สามชั่วโมง
ไม่มารีบติดต่อกลับไปอีกที

ชาบาแก้วก็เลยตกใจเอาละคราวนี้ยังใส่งานงอกแล้ว

ชาบาแก้วบอกเนี่ยชาบาแก้วอยู่บ้านคอ

ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรโพธารามแล้ว

บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์นอกพื้นที่

ดังนั้นเดี๋ยวจะประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกที
ให้ช่วยตรวจสอบคดีนี้ของน้องชาบาแก้ว

ตามกันเดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่และน้องชาบาแก้ว

สดใสเพราะความรู้สึกเหมือนเขาโทษตัวเองตลอดเวลา ว่าเขาทำความผิด เขาทำให้แม่ทุกข์ใจแต่จริงแม่แม่ไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจเลยแม่อยากให้เขาสดใส อยากให้เขากลับ
มาเป็นเหมือนเดิม ก็อยากวิงวอนให้ท่านผู้ใหญ่ช่วยเมตตาตามคดีน้องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวว่าน้องจะคิดมากเหมือนน้องมสอง ใช่ค่ะเขาเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึก ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน โทรศัพท์มันก็จำเป็นด้วย
แล้วตังค์ตอนนี้มันก็หาค่อนข้างที่จะยากอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยตอนนี้ อยากให้ เขาออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็อยากให้เขามา มอบตัวแล้วก็รู้สึกผิดในเรื่องที่เขาทำอะค่ะ คือ สำหรับหนูมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ไอ้คนทำนี่มันใจดำอำมหิตจริงๆนะ มันก่อคดี ค่ะ
ไม่สนใจใครเลยว่าจะเป็นใครต่อใครแต่โอนเงินให้มันปิดหนีเลยและเหตุการณ์นี้เกิดซ้ำรอยกับน้องชบาแก้ว
อีกแล้วนะครับเงินหมื่นห้าแต่โอนให้ไปหมื่นสี่นั่นคือเงินก้อนสุดท้ายของบ้าน
แล้ว เก็บหอมรอมริบก็ไม่ได้รวยไงเก็บหอมรอมริบมา สอง ปีเต็มๆ อยากจะได้ไม่ได้จะเอาไปโชว์

มาทำอะไรเรียน เอามาเรียนออนไลน์ก็ประเทศนี้เขาให้เรียนออนไลน์เรียนออนไลน์
แต่เขาไม่ได้จัดระบบอะไรให้ เด็กทุกคนก็ต้องไขว่คว้าหาอุปกรณ์ในการเรียนหนังสือเอาเอง ค่ะ

ตำรวจในพื้นที่เนี่ยประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจ

เข้าใจว่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันกับที่
เคยโกงน้องมสองจนเส้นเลือดในสมองแตก
ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่มาแล้วฮะคดีเนี่ย
น่าจะเป็นคดีเดียวกันกับน้องชะบาแก้วคนนี้นะฮะ ค่ะ

ตำรวจไซเบอร์ตำรวจปราบปรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
หรือสอทพูดให้เต็มแบบนี้
ไซเบอร์ถ้าเจอแล้วช่วยบอกด้วยจะรีบนำเสนอเป็นข่าวใหญ่เลย
แต่ถ้ายังจะตรวจแต่ไข่เน่าไข่เน่าตรวจจนตาย

อันนี้เห็นไหมมีคนตายด้วยเนี่ยใช่ไหมคะ